ที่จังหวัดยาลาเกิดเหตุอุกอาจขึ้นนะคะ
ว่าที่ผู้สมัครสอสอของพรรคพลังประชาชาติไทย
อยู่ในบ้านเฉยจู่มีกลุ่มคนร้ายสี่คน

จากนั้นออกไปเจอพูดคุยกันทะเลาะกันสักพัก
เจ้าของบ้านนะคะซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอ
ถูกจับมัดมือไพร่หลังจ่อยิงเสียชีวิตค่ะ
จังหวะนั้นพันรยาออกมาเห็นถูกยิงเสียชีวิตอีกเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้เองนะคะ
ตำรวจสพกาบังเข้าตรวจสอบ
ในบ้านพักในตำบลกาบังอำเภอกาบังจังหวัดยะลานะคะ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น
ซึ่งจุดนี้มีสองหลังติดกันด้านหลังเป็นสวนยางพารานะคะ

ภายในบ้านพบศพของนายวารินแสงจันทร์และนางรอกีเยาะ
สแปอิงเป็นพันรยา
ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนเจาะยิงศีรษะเสียชีวิต

ซึ่งนายวารินถูกคนร้ายใช้เชือกมัดมือไพร่หลังเอาไว้ด้วย
เจ้าหน้าที่เก็บพยาหลักฐานในจุดเกิดเหตุ

ก่อนที่จะนำศพผู้เสียชีวิตทั้งสองศพส่งชนะสูตรค่ะ
ต่อมาในวันนี้นะคะนายอนุชิตตระกูลมุทุตา
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกประยงโคตรสาขา
รักษาราชการแทนผู้กำกับการสพกบังและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
กลับเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มีลูกสาวสองคนอายุสิบแปดปีและสิบหกปีส่วนลูกชายคนเล็กอายุห้าขวบ
คนนี้รอดชีวิตจากการถูกสังหารแบบบุดหวิดนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวารินผู้ตายเนี่ย
เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชาชาติไทยเขตสองที่จังหวัดยาลา
ช่วงเวลานั้นนั่งดูโทรทัศน์อยู่กับลูกชายอายุห้าขวบ
ซึ่งรอดการถูกสังหารบุดหวิดดูทีวีกันอยู่บนบ้าน
จู่มีคนร้ายสวมชุดดำเข้ามากันสี่คนค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะรู้จักกันนะคะ
เพราะว่าเดินขึ้นมาบนบ้านมีการพูดคุยก่อนที่จะมีการโต้เถียงทะเลาะ
มัดเชือกเอาเชือกมัดมือไพ่หลังค่ะ
นางรอกีเยาะพันรยาซึ่งอยู่บ้านหลังแรก

ได้ยินเสียงดังคนทะเลาะกันก็เลยเดินออกมาดู
เป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายใช้ปืนสิบเอ็ดมอมอ
จ่อยิงศีรษะสามีของตัวเองเสียชีวิต
คนร้ายทั้งสี่คนหันมาเห็นพันรยาก็คือนางรอกียะ
จับมาจ่อยิงศีรษะเสียชีวิตอีกคน
ส่วนลูกชายห้าขวบนะคะซึ่งตอนแรกนอนดูทีวีอยู่กับคุณพ่อเนี่ย
วิ่งหนีออกจากบ้านไปหาพี่สาวซึ่งอยู่ในบ้านหลังแรก
หลังจากก่อเหตุคนร้ายหลบหนีไปค่ะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าปมสังหารมี สาม ประเด็นด้วยกัน
อันแรกคือเกิดจากปัญหาส่วนตัว
ที่สองคือสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
และเรื่องที่สามคือความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ
เพราะว่านายวารินประกาศตัวแล้วว่าจะลงสมัคร
สสพักพลังชาติไทยเขตสองจังหวัดยะลา
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ